ในโรงเรียนที่สอนเด็กพิเศษ
ที่มีความผิดปกติทางสติปัญญาครอบครัวก็จะส่งไปเรียน
แต่จู่มีน้องอายุสิบเอ็ดขวบสิบเอ็ดปีคุณผู้ชม
เสียชีวิตคือร่างกายแขนขาผิดรูป
แต่ว่าในหอพักชายก็มีแต่เด็กพิเศษด้วยกันทั้งนั้น

ตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเป็นเด็กพิเศษอายุสิบเก้าปีซึ่งก็พักในหอพักชายด้วยกันนั่นแหละ
แต่ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในเขาเรียกว่าห้องนอนรวมของหอพักชายครับ
ในโรงเรียนสอนเด็กพิเศษแห่งหนึ่งที่จังหวัดแพร่นะฮะ
เขาจัดการเรียนการสอนที่มีแต่นักเรียนที่มีความบกพร่อง
ทั้งเรื่องของทางการได้ยินทั้งเรื่องของบกพร่องทางสติปัญญาเป็นเด็กพิเศษเป็นออทิสติกอะไรทั้งนี้นะฮะ
แล้วมีเด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ดปีเสียชีวิตนะฮะ
อยู่ที่เบาะปูนอนในพื้นข้างเตียงอยู่ที่พื้นเลยนะครับ
ตำรวจก็ไปเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปพร้อมกับแพทย์เวรกู้ภัยไปตรวจสอบ
คุณผู้ชมเด็กคนนี้แขนเนี่ยผิดรูปไปเลยอืม
ศีรษะก็มีบาดแผลบวมโนแล้วมีเลือดออกจมูก
มีฟกช้ำตามร่างกายแล้วก็มีรอยเล็บขวนนะฮะ
ที่บริเวณแขนกับหน้าอกแน่นอนลักษณะเหมือนเหมือนโดนกระทืบอะ
เหมือนโดนทุ่มเหมือนโดนกระทืบเหมือนโดนทำร้ายร่างกาย
มันช้ำในจนเลือดมันกระอักออกมานี่นะฮะ
แต่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็เป็นเด็กที่เป็นออทิสติกคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
นอนอยู่ในห้องเดียวกันนะฮะ
คือตอนไปเจอเนี่ยเขามีอาการเหมือลอยไม่พูดไม่จา
คือเด็กออทิสติกเขาก็มีอาการที่มันไม่ปกติอยู่แล้วนะฮะ
แต่ตอนไปเจอเนี่ยมันผิดปกติหนักขึ้นคือมีอาการเหมือลอยนะฮะ
ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงเรียน
แล้วก็เรียกผู้เกี่ยวข้องมาตรวจสอบสอบประคำอย่างละเอียดต่อไป
เรื่องต้นเนี่ยคาดการณ์แบบนี้ว่าทั้งคู่นะฮะ
เด็กที่ทำกับเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยทะเลาะกัน
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นการทะเลาะแบบจริงจังหรือเปล่า
หรือเขาเล่นเล่นแบบหนักเกินไปหรือเปล่าจนถึงกับเสียชีวิตนะแต่ว่า
การสอบสวนเดี๋ยวต้องสอบสวนใหม่เนื่องจากว่ามันมีผู้อยู่ในเหตุการณ์คือต้องเอาเด็กทุกคนในห้องนี้ ที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยมาสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพร่วมกับแพทย์แล้วก็ครูเวรทั้งสองคนที่อยู่ในคืนนั้นด้วย นะคนหนึ่งก็ บกพร่องทางการได้ยินและอีกคนหนึ่งก็มีความบกพร่องทางร่างกาย
ไม่แน่ใจว่าสองคนนี้เขาทำร้ายกันอย่างไรถึงถึงขั้นกับตายขนาดนี้นะฮะ
ทีนี้เนี่ยไปฟังแม่ของเด็กกันบ้างชื่อว่าคุณปวีนาบอกว่า
ลูกเนี่ยเป็นออทิสติกตั้งแต่กำเนิดก็เลยส่งไปอยู่ที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
เพราะที่บ้านก็ดูแลไม่ไหวนะฮะช่วงเช้าของวันที่สามมิถุนายน
ทางโรงเรียนเนี่ยมารับแล้วบอกว่า เนี่ย จะเอาน้องไปใช่ไหม
แต่พอเย็นของวันที่สองตอนแรกเนี่ยคุณแม่ติดต่อโรงเรียนบอกว่าติดต่อคุณแม่ไม่ได้
ก็เลยบอกว่าลูกไม่สบายโรงเรียนก็เลยพาลูกไปหาหมอกินยานอนหลับไป
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่บอกนะนะฮะต้องการจะไปหาลูกวันที่สามนะฮะ
แต่โรงเรียนบอกว่าลูกไม่สบายก็เลยพาไปหาหมอแล้วกินยานอนไปก่อน
พอตอนเช้าครูเวรไปเรียกปรากฏว่าอันนี้ครูเวรมาบอกแม่นะว่า
น้องเสียชีวิตคุณแม่ก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาล
ก็ปรากฏว่ากลายเป็นมาเจอลูกสภาพกลายเป็นศพไปแล้ว
แต่สิ่งที่แม่เห็นคือแปลกใจทำไมครูบอกว่าลูกเนี่ย ไม่สบาย
แต่ทำไมลูกมีความแบบฟกช้ำตามร่างกายมีเลือดออกจมูกแล้วแขนก็ผิดรูปไป
ประเด็นคือคาใจแม่บอกว่าคุณครูแม่ขอดูกล้องวงจรปิดได้ไหม ครูแจ้งมากล้องเสียค่ะ อ้าวกล้องเสียแล้วยังไงแล้วแล้วจะยังไงมันมันจริงหรือเปล่า ปกปิดอะไรไหมอันนี้ก็ไม่ทรา อีกแล้ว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
คือเด็กอายุห้าขวบอะยื่นขนมให้ใครคนใดคนหนึ่งแต่คนคนนั้นมันไม่มีจริงอยู่ในบ้านไงนะฮะ
แล้วลูกไปเรียกชื่อพี่ที่เสียชีวิตด้วย
ประหนึ่งว่าวิญญาณเนี่ยไปหาน้องแล้วน้องเนี่ยเรียกชื่อพี่ที่เสียชีวิตแล้วเอาขนมไปให้
แม่บอกว่าไม่ใช่นะพี่ไม่ได้อยู่นี่นะพี่อยู่ที่โรงเรียน
แม่ก็เลยเชื่อว่าอ๋อวิญญาณของลูกชายคงมาล่ำลาน้องหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยครอบครัวก็ยังคงคาใจกันอยู่ แต่ฝั่งครอบครัวของผู้ที่เป็นผู้ต้องสงสัยคือเด็กอายุสิบเก้าปีอีกคนนึงเนี่ย ยังไม่แน่ใจ
ว่าลูกของตัวเองเป็นคนทำหรือเปล่าแต่เบื้องต้นยืนยันว่าลูกถึงแม้จะเป็นออทิสติกก็ตาม
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงถึงขั้นกับทำร้ายผู้อื่นนะ
ซึ่งอยู่ในซอกเล็บของผู้ต้องสงสัยทั้งหมดแล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วก็จะเอาผลที่เกี่ยวข้องนั้นมาประกอบหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะทราบผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ